ความเมาเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะที่ชนบุรีค่ะ
ผัวเมียสองคนคือก็อยู่กินกันมานานแล้ว
แต่ว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยนะคะเป็นคนชอบดื่มเหล้า

นิสัยเปลี่ยนชอบหาเรื่องฝ่ายหญิงชอบทำร้ายร่างกายเขา
ล่าสุดกินเหล้าเมาทะเลาะกับเมีย

ทนไม่ไหวแล้วค่ะบีบคอตายเลย

บีบคอผัวตายคามือเลยนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นในห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอยธีคามากอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิตนะคะ
ไปตรวจสอบก็พบศพนายพิพบขยันการวัยสี่สิบแปดปีเป็นชาวประมงค่ะ
อาชีพเสริมก็คือขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างด้วยนอนเสียชีวิตอยู่
สภาพศพเนี่ยที่ลำคอมีรอยเขียวช้ำชัดเจนแล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้
หน้าห้องก็พบกระเป๋าพลาสติกที่มีเสื้อผ้าใส่เอาไว้ด้วย
สอบถามญาติญาติและเพื่อนผู้ตายนะคะเขาก็บอกว่า
ผู้ตายมีเมียอยู่กินกับนางสาวตรีรัฐจำนองวัยสี่สิบเอ็ดปีมีอาชีพเป็นแม่บ้าน
ผัวเมียคู่นี้นะ เวลาฝ่ายผู้ชายกินเหล้าเมาทีไรเนี่ยทะเลาะกับเมียประจำเลย
ก่อนเกิดเหตุข้างบ้านก็ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างเคยอะ
ก็เลยไม่ได้มีใครเปิดออกมาดูค่ะมารู้อีกทีนึงก็คือ
เดินผ่านหน้าบ้านหน้าห้องเช่าเนี่ยและเห็นประตูมันแง้มอยู่
เหลือบเข้าไปอ้าวมีคนตายอยู่ในห้อง หลังจากก่อเหตุเนี่ยฝ่ายภรรยาไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ไปหาตำรวจเลยไปมอบตัวแต่ไม่พูดอะไรบอกสั้นแค่ว่า
ทะเลาะกันแล้วถูกผัวตบตีก่อนโมโหพลั้งมือก็เลยบีบคอจนเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องให้กู้ภัยนำศพไปผ่าชนสูตรเพิ่มเติม
ที่โรงพยาบาลชนบุรีก่อนหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ
ส่วนพี่ชายของผู้ตายก็ให้ข้อมูลคล้ายกันนะคะว่า
น้องชายชอบดื่มเหล้าเมาทีไรก็หาเรื่องต่อว่าเมียแบบเสียหายทุกครั้งเลย
แต่คืนวันเกิดเหตุรู้มาว่าเมียไปแอบเช็คโทรศัพท์ของน้อง
แล้วก็เห็นว่าน้องเนี่ยไปแอบคุยแชทกับผู้หญิงคนอื่น
คงโมโหด้วยโกรธด้วยก็เลยขาดสติ
คงบีบคอตอนน้องชายเมาจนตายคามือ
ตำรวจเองมีการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ที่สพเมืองชนบุรีแล้วนะคะ
เพราะว่าต้องรอส่งตัวฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดชนบุรี
ก็ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายไปค่ะ